คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องพิสูจน์กันนะคะเรื่องนี้สำคัญมาก
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับสุขภาพและความเป็นความตายของคนเลยนะ
แล้วก็เรื่องของวิธีการในการรักษานะว่ามันถูกต้องหรือเปล่า
ตามหลักการอะไรต่างเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะสืบเนื่องมาจากที่มีคลินิก
หนึ่งนึงเขาออกมาอ้างบอกว่าเขาเนี่ยได้นวัตกรรมมาจากเกาหลี
เห็นไหมเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะ แปะแล้วก็ห่อห่อไว้อย่างนี้
ตามร่างกายส่วนที่คุณเจ็บป่วย

เพราะศิลาอันนี้นอกจากเป็นนวัตกรรมเกาหลีแล้ว
ผสมสมุนไพรห้าสิบชนิด
แปะได้ตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายเท้า
แบบที่เห็นนี้คือวิธีการรักษาที่ทางคลินิกนี้

ใช่แล้วเขาบอกว่ารักษาได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ
ไล่ไปเลยนะถ้าคุณปวดเมื่อยรักษาได้
ถ้าคุณเป็นไมเกรนรักษาได้
ถ้าคุณเป็นมะเร็งรักษาได้
ถ้าคุณเป็นโควิดก็รักษาได้
นี่บริษัทวัคซีนนี่กุมขมับแล้วนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ถ้าเรียกอย่างนี้ต้องเรียกว่าศิลาวิเศษแล้วมั้ง
นั่นน่ะสิแล้วประเด็นคือคุณราคาไม่ใช่ถูก
วิธีการรักษาคือแค่เอาศิลาบำบัดมาติดตามร่างกาย
ค่าใช้จ่ายเริ่มต้น สองแสนถึงสามแสนห้าหมื่นบาทต่อคน

มีคนหลงเชื่อนะแล้วก็ซื้อไปแปะตามร่างกาย
วันที่หนึ่งก็แล้ว วันที่สองก็แล้ว
หนึ่งสัปดาห์ก็แล้วเออมันไม่หายฮะ
มันไม่มีโรคไหนหายเลยอย่างที่เขากล่าวอ้าง
ผู้เสียหายเขาบอกหลงเชื่อศูนย์เงินกันไปเนี่ยหลายคน
บางคนหลักแสนบางคนหลักล้านนะคะ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะมีลูกชายของผู้ป่วยที่หลงเชื่อ
คำอ้างเหล่านี้เขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ผมขอท้าพิสูจน์เอาไอ้เจ้าศิลาบำบัดเนี่ยนะคะ
แล้วก็น้ำสมุนไพรที่คลินิกอ้างบอกว่าเนี่ยรักษาคู่กัน

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์
และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอก
อาจารย์ออสช่วยด้วยตรวจสอบให้ผมที
ศิลาบำบัดนี้มีนวัตกรรมอะไรหรือ
แล้วมันมีสมุนไพรห้าสิบชนิดจริงไหม
อาจารย์ออฟบอกได้สิเดี๋ยวตรวจให้
สรุปว่าเอาศิลาไปผ่าครึ่งนำเข้าเครื่องตรวจ

นอกจากสารที่เอาไว้ใช้หล่อเรซิน
ส่วนน้ำดื่มสมุนไพรข่าวดีคือไม่พบสารพิษ
แต่มันก็เป็นแค่น้ำมันหอมระเหยที่พบในพืชสมุนไพรทั่วไปค่ะ
จากการวิเคราะห์ก็ไม่เจอสมุนไพรใดๆนะครับในหินศิลานี้นะครับ
ส่วนน้ำดื่มสมุนไพรก็ก็ต้องถือว่าโชคดีนะฮะ
เราวิเคราะห์ด้วยเทคนิคเดียวกัน นะฮะความน่าเชื่อถือก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตัวน้ำสมุนไพรไม่พบสารพิษสารอันตราย
ส่วนใหญ่จะเป็นสารกลุ่มเทอร์พีน
หรือสารระเหยเขาเรียกว่าน้ำมันหอมระเหย

ซึ่งไม่ทราบว่า เขาใช้สมุนไพรตัวไหนบ้างนะครับ
โอ้โหดูสิอาจารย์เอามาขูดแบบนี้
หาสารประกอบซะหน่อยสรุปเป็นเลซิน
เขาบอกว่าเป็นสารประกอบที่เอาไว้ทำเรซิน

เราโทรหาเจ้าของคลินิกเลยหมอเติ้ล
เธอก็ยืนยันนะคะว่าศิลาบำบัดของเธอ
มันมีส่วนผสมของสมุนไพรห้าสิบชนิดจริง

คราวก่อนที่นักข่าวถามเธอก็ยืนยันแบบนี้
คราวก่อนที่หมอปลาบุกไปถึงคลินิกเธอก็ยืนยันแบบนี้
คือที่อาจารย์ออสบอกว่าไม่เจออะไรเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าเทคโนโลยีปัจจุบันนี้ไม่ว่าเทคโนโลยีที่ไหนก็ตาม
ยังไม่สามารถแยกสมุนไพรออกมาจากศิลาได้
ทุกอย่างมันถูกล้อมรวมกันอยู่ในก้อนเดียวทั้งหมด
ซึ่งการผลิตเนี่ยนะมันเป็นนวัตกรรมของเกาหลี
คิดค้นโดยแฟนนุ่มชาวเกาหลีของเธอเองร่วมกับครอบครัว
แล้วก็ส่งมาให้เธอทดสอบแล้วก็รักษากับคนจริงที่ประเทศไทย
ส่วนจะมีส่วนผสมของเรซินตามที่อาจารย์ออสบอกหรือเปล่า

เพราะเธอก็ไม่ได้รู้ข้อมูลส่วนผสมเชิงลึกเท่าไหร่
เพราะไม่มีโอกาสกลับไปถามสามีชาวเกาหลีแล้ว
เพราะสามีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าอ้าวเห็นเขาคืนเงินให้แล้วไม่ใช่เหรอ
วันนั้นดูข่าวอยู่ใช่ค่ะมีลูกค้ามาขอรับเงินคืน
ซึ่งเธอเองก็คืนเงินให้ลูกค้าไปแล้วห้าล้านบาท
บอกตอนนี้แทบไม่มีเงินเหลือแล้ว
ต้องขายคอนโดเอาเงินมาคืนลูกค้าหมดเลย
ย้ำอีกครั้งเธอไม่ได้ช่อกงใคร

เพราะอยากเอาเงินมาเปิดคลินิกรักษาผู้ป่วยมะเร็งฟรีค่ะ
มันมีสมุนไพรอยู่ในนั้นค่ะแต่มันแยกออกมาไม่ได้ค่ะ
ไม่มีเทคโนโลยีที่จะแยกออกมาได้ว่าว่าเป็นอะไรแฟนพี่เป็นคนทำ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยแฟนพี่เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ ทีนี้มันก็จะลำบากนิดนึงว่าเรา
เราจะไปถามเขายังไงว่ามันเป็นอะไรแต่ถามว่ามันก็ต้องเป็นพลาส
ติกนะเพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนเรซินคือคือเขาก็ทำคือมันไม่ใช่ว่าเป็นหิน
หินนะมันเป็นมันเป็นเอาทุกอย่างมาหลอมลงไปในเรซินแบบเนี้ยค่ะ แต่ตัวพี่เติ้ลเองก็ยังยืนยันว่ามันยังมีสมุนไพร
แล้วก็ไทเทเนียมอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะเพราะเขาบอกพี่แบบนี้ค่ะ
ว่ามันแยกไม่ออกเวลาแยกแบบเนี้ยมันไม่มีเครื่องไหนที่จะแยกออกได้แต่พี่ก็ไม่ได้
ดื้อดึงนะคะเพราะพี่ไม่ได้ทำแล้วแล้วพี่ก็เลิกธุรกิจทุกอย่างตรงนี้แล้วด้วย อืม
ก็ยอมหยุดธุรกิจแล้วใช่ไหม ค่ะหยุดแล้ว
ทีนี้ผู้เสียหายคุณนิวที่บอกว่าเป็นลูกชายของคนที่เป็นผู้ป่วยแล้วก็หลงเชื่อเอาซื้อศิลาไปเนี่ยนะคะ
ก็เสียเงินเป็นแสนแสนนะนะ ใช่เขาเองเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้เสียหายหลายหลายคน
เข้าร้องทุกข์กับทนายภัยศาลแล้วก็หมอปลาด้วยแล้วก็บุกไปที่คลินิกของหมอเติ้ลเลย
บอกเนี่ยผมเดาแล้วไม่ผิดเลยไม่ผิดคาดเลยว่าผลการทดสอบมันต้องออกมาตรงกันข้ามกับที่หมอเติ้ลบอกเอาไว้
ตอนนี้เขารวบรวมผู้เสียหายที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งที่เคยรักษากับหมอเติ้ลมาประมาณสี่คนถึงหกคนแล้ว
ทั้งหมดได้เงินคืนจากหมอเติ้ลแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ยืนยันแต่เขาบอกว่าถึงจะได้รับเงินคืนแล้ว
แต่เรื่องคดีความเขาจะเดินหน้าให้ถึงที่สุดเพราะเขาถือว่านี่คือความผิดฐานช่อโกงค่ะ
ก็รู้สึกว่าก็สิ่งที่เขาพูดมันก็ไม่ใช่ความจริงนะ
เท่าที่ทราบเนี่ยเท่าที่ผมทราบก็มีประมาณ สี่ถึงหก คนโดยประมาณนะครับ
ทั้งหมดนี้ยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับทางคลินิกแล้วก็หมอเติ้ลให้ถึงที่สุดใช่ไหมครับ
ปล่อยให้เป็นตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ
อันนี้ก็อยากจะฝากถึงหมอเติ้ลว่า หยุดแถ หยุดหลอกลวงเขาเถอะหมอเติ้ล
มันไม่ดีหรอก เราต้องยอมรับตัวเอง ว่าวันนี้หมอเติ้ลน่ะ
ถ้าหมอเติ้ลยังคิดว่าจากที่อาจารย์ออสเอาไปทดลองเนี่ย
มันยังไม่ถูกต้องตามกระบวนการแท้ที่จริงแล้ว มันมีสมุนไพรอยู่ข้างในห้าสิบกว่าตัวเนี่ย
ผมว่าสิ่งตอนนี้ ให้เอาเลซิ่งตัวนี้ รักษาหมอเติ้ลก่อนเถอะ
รักษาสมองหมอเติ้ลก่อนเผื่อหมอเติ้ลจะเข้าใจวิทยาศาสตร์ โอ้โหหมอปลาก็ย้อนแบบนี้เลย ครับ มาแรงเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ทางตำรวจสนศาลาแดงเนี่ยเรียกผู้เสียหายเข้าปากคำไปแล้วเมื่อเช้า ส่วนหมอเติ้ลเนี่ยอยู่ระหว่างการเรียกมาส